สบคชุดเล็กนะฮะก็จะมีการประชุมไปแล้ว
เดี๋ยวจะมีการประชุมอย่างเป็นทางการให้ลุงตู่เนี่ย
เคาะอีกทีวันจันนี้ครับ
ชุดเล็กคือใครชุดเล็กก็คือสปกสบค.

ศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
มีท่านเลขา สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย
เป็นประธานก็คือพลเอกนัชพลนาคพาณิชย์

แล้วจะมีการเคาะให้ชุดใหญ่เนี่ย

ชุดใหญ่คือลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา เป็นประธาน

รายละเอียดอะไรบ้างรายละเอียดก็จะมีการขยาย
พรกรฉุกเฉินออกไปอีกสองเดือน
สองเดือนก็คือนับตั้งแต่ตุลาพฤศจิกา
แล้วก็จะมีการปรับเวลาเคอร์ฟิลล์เห็นด่านไหม
ไฟแว๊บเออผมไม่เห็นนานแล้ว

แต่มีแต่ด่านไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ขับมาชะลอความเร็ว
เขาอยากให้เราขับช้าฝนมันตกเข้าใจแบบนั้น
เอาล่ะจะมีการปรับเวลาเคอร์ฟิวจากเดิมเนี่ย ครับ
ทุ่มถึงตีสี่ก็เป็นสี่ทุ่มถึงตีสี่

กรุงเทพพัทยาชะอำหัวหินเชียงใหม่

นะฮะห้าพิกัดเนี่ยเดิมก่อนหน้านั้นเลยนะ
ตุลาเดี๋ยวจะมีการเปิดแซนบล็อกห้าพิกัดนี้

ไปมาต่อรองเป็นกลางเดือนนะฮะ

เป็นอย่างน้อยถึงจะมีการเปิดแซนบล็อกห้าพิกัดที่ว่านะครับ
ส่วนเสนอผ่อนคลายบางธุรกิจให้กลับมาเปิดได้จะมีการเสนอด้วย
อะไรจะเปิดได้บ้าง พิพิธภัณฑ์โรงเรียนกวดวิชา อะไรคะ
โรงหนังก็จะมีการผ่อนคลายแล้วนะฮะ
โรงหนังรวมถึงร้านอาหารที่เล่นดนตรี
ก็จะมีการผ่อนคลายเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงอีกอันหนึ่งก็คือ
สนามกีฬาในร่ม เปิดได้แล้วเหมือนกันครับ ค่ะ
คณะกรรมการโรคติดต่อที่มีหมอหนูท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

เสนอคือให้ผู้กักตัวลดห่วงเวลากักตัว
ถ้าหากฉีดมาครบสองเข็มเจ็ดวันพอ
แต่ถ้าฉีดเข็มเดียว สิบ วัน แต่ถ้ายังไม่ฉีดเลย
เอาล่ะ สิบสี่ วันเต็มเหมือนเดิมฮะ

จำชื่อนี้ได้เปล่าโรงพยาบาลบุษราคำ

คำว่าปิดแปลว่าสถานการณ์เรามันดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนนี้เนี่ยตามรายงานของสาธารณสุข

และโรงพยาบาลสนามที่มีอยู่แค่ตอนนี้

ต่อการรองรับผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่
ดังนั้นจึงมีการปิดโรงพยาบาลสนามที่ใหญ่ที่สุด
ของกรุงเทพมหานครคือโรงพยาบาลบุษราคำ
ทำการมาทำการมาหนึ่งร้อยสามสิบวัน
ตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ตัวเลขวัคซีนเป็นตัวเลขของ ยี่สิบสอง กันยายน

ส่วนตัวเลขภาพรวมประเทศไทย สี่สิบเจ็ด อย่าง
ยัง สี่สิบหก ล้าน สี่สิบหกล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพันห้า เกือบแล้ว
เหลือที่ตัวเลขเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว
เหลืออีกเก้าสิบเก้าวันตามเป้าหมายลุงตู่
ล้านโดสเดินหน้ากันต่อไปนะครับ
เดินหน้ากันต่อแล้วก็ลุ้นกันทุกวันเลยนะคะ ใช่ฮะ